อีกเรื่องหนึ่งทำร้ายกันทะเลาะวิวาดกันหกรุมหนึ่ง โอ้โหหกรุมหนึ่ง
คุณคิดว่าจะไหวไหมจะรอดหรือเปล่าโอ้รุมอะไรล่ะ
รุมเตะรุมต่อยรุมถีบสลบคาถนนนะคุณผู้ชม ครับ

สาเหตุเพราะอะไรค่ะคือคาดการณ์เบื้องต้นนะน่าจะเป็นเพราะว่า
คนที่ถูกรุมเนี่ยไม่เปิดเพลงตามที่ขอเนี่ยก็เลยถูกก่อเหตุ
โดนรุมแบบเนี้ยนะคะครับวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้หมดเลยเนี่ย
จะเห็นนะคะว่ามีผู้ชายเสื้อสีแดงซึ่งเป็นคนที่ถูกรุมเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเขาก็ยังยังกอดอยู่กับชายเสื้อขาวอยู่เลยเนี่ย
ก็ดูเป็นมิตรดี กอดไปกอดมาอ้าว เออโดนไปหนึ่งหมัดจ้า
แล้วหลังจากนั้นเพื่อนเพื่อนก็มารุมเตะรุมต่อยรุมถีบหกคนนะคะ
สกรรมอยู่คนเดียวจนมีผู้หญิงสาวคนนึงน่าจะเป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุเข้าไปห้าม
แต่สุดท้ายห้ามไม่ทันหรอกค่ะผู้ชายเสื้อแดงโดนหกคนรุมสลบไปกับพื้นเลย
ภาพวงจรปิดนี้ก็ถูกแชร์ผ่านเพจข่าวสารเมืองปราการนะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสี่วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม
หน้าร้านค้าในซอยบางปูนครตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
ผู้บาดเจ็บคือนายอัธพลศรีวิสิตอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาเป็นพนักงานโรงงานค่ะ
แต่ว่าก็อะไปพักผ่อนกินหงอาหารฟังฟงฟังเพลงกันตอนค่ำเนี่ยนะ
ทีนี้พอเกิดเหตุแม่ของผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าทราบว่าเพื่อนถูกวัยรุ่นหกคนรุมทำร้าย
ขณะที่นั่งดื่มเหล้าเปิดเพลงในรถของเพื่อนที่อยู่หน้าร้านนั่นแหละ
และแม่บอกว่าอาจจะเป็นเพราะกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาขอเพลงแล้วให้ลูกชายเปิด
แต่ลูกชายไม่ได้เปิดค่ะก็เลยโดนทำร้ายซะอย่างนั้นนะคะ
แต่แม่บอกยังไงก็แล้วแต่ต้องรอถามลูกก่อน
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเพราะว่ายังไม่ฟื้นจากยาสลบเพราะมีการผ่าตัดสมองด้วย
ทีมข่าวเราไปสอบถามพูดคุยกับผู้ดูแลร้านค้าใกล้กับที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าผู้บาดเจ็บและกลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นเป็นลูกค้าของทางร้านทั้งคู่
ทั้งสองฝ่ายไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แต่ถามว่าอ้าวแล้วทำไมต้องทะเลาะตบตีรุมทำร้ายกันแบบนี้
ผู้ดูแลร้านค้าบอกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ต้องสืบสาวเราเรื่องกันต่อค่ะ
ทีนี้ค่ะทางพันธมตเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ
ผู้กำกับการสพบังปูบอกว่าตอนนี้รู้ชื่อที่อยู่คนก่อเหตุทั้งหมดแล้วนะคะ
ต้องรอผู้บาดเจ็บมาให้ปากคำเพื่อเป็นหลักฐานในการออกหมายเรียกและแจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนสาเหตุการรุมทำร้ายก็คงจะมาจากเมาอะค่ะ
พอเมาแล้วพูดอะไรก็ไม่เข้าหูอะไรก็ไม่โดนใจ

แล้วก็ถ้าเป็นอย่างที่พยานเขาบอกจริงนะครับว่า
ก็ไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนไม่ได้รู้จักมักจี ใช่
แล้วไปขอเพลงแล้วเขาไม่เปิดให้เนี่ย

โกรธกันทะเลาะกันเพียงแค่ไม่ได้ฟังเพลงที่ตัวเองอยากฟังเนี่ยนะ
มันไม่น่าเป็นปัญหาเนอะค่ะคุณผู้ชม